มาดูเรื่องนี้ค่ะภัยของคนเดินถนนในกรุงเทพ
คือผู้หญิงคนนี้เขาก็เดินในที่ของเขาคือทางเท้า
ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ขี่บนทางเท้าด้วยความเร็วจนเกือบจะชนเธอนะคะ

ปรากฏว่าคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้ชักมีดออกมาขู่ค่ะ
นี่ค่ะก็ถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานนะคะกับผู้ก่อเหตุที่ขี่มอเตอร์ไซค์บนทางเท้าคันนี้

ครบนะคะพร้อมที่จะเอาเรื่องเลยล่ะนะคะ
เพราะว่าเธอบอกแหมเธอนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอเจอ
อารมณ์ก็คงจะขึ้นขึ้นเหมือนกันนะคะ
อันนี้คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนสี่ทุ่มเธอบอกว่ารถเนี่ย
เกือบชนตรงหน้าบ้านตอนกำลังจะเข้าบ้านเลย
พอตะโกนถามก็หยุดแล้วเอามีดมาขู่จะไล่แทงนะคะ
เธอบอกว่านี่เหรอนะคะนี่เหรอบอกว่าที่บอกว่าไม่มีคนทำผิดนะคะ
เดือดร้อนจริงอยู่ตรงคลองเตยตรงนี้อยู่มาเป็นปีแล้วนะคะ
เสนอทางแก้หลายทางคือจะไปแจ้งหลายครั้งแล้ว
เสนอทั้งเงินบริจาคสร้างเสากั้นนะคะแจ้งตำรวจ
ก็ไม่มีอะไรคืบหน้าแจ้งไปใหม่ก็งงว่าพูดเรื่องอะไรไม่รู้เรื่องมาแจ้งความตอนไหนยังไง
เธอเรียกร้องเลยบอกว่าขอให้เลิกการสร้างภาพแล้วขอให้สร้างผลงานที่เป็นประโยชน์จริงสักทีเถอะ
คือคงจะสุดกลั้นจริงถึงโพสต์ขนาดนี้นะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณแหม่มนะติดต่อไปที่คุณแหม่มเจ้าของโพสต์ค่ะ
เธอบอกว่าเธอย้ายมาอยู่พระขนงสามปีแล้วไม่เคยมีวันไหนเลยที่เธอไม่เห็นรถมอเตอร์ไซค์จะไม่ขับขี่บนทางเท้า
เธอพูดอย่างนี้นะคะ แล้วบางคันเนี่ยยังขับมาด้วยความเร็ว ทุกวันนี้เดินบนทางเท้าที่ควรจะปลอดภัยครับ
เหมือนเดินบนถนนที่ไม่รู้ว่าจะถูกชนเมื่อไหร่ค่ะ
เนี่ยค่ะคือเรื่องนี้มันก็เป็นประเด็นมากกว่าการขี่รถบนทางเท้าด้วยนะคะ
เพราะว่าพอมีประเด็นกันขึ้นมามีการชักอาวุธมีดขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
นะคะวันนี้เลยค่ะทางเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาทางกทมแล้วก็เจ้าหน้าที่เขตคลองเตยเลยลงพื้นที่นะคะ
ไปดูจุดเกิดเหตุแล้วบอกว่าเบื้องต้นผู้เสียหายได้แจ้งความแล้ว
เทศกิจก็ออกหมายเรียกคนขี่มอเตอร์ไซคันนั้นเพื่อที่จะสอบถามข้อเท็จจริงและดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการตั้งเสากั้นไม่ให้รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาบนฟุตบาทได้
แล้วการปรับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขึ้นมาบนฟุตบาทเนี่ยทางกทมชี้แจงบอกว่าไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ อืม
มีการแจ้งกลับมาตลอดตั้งแต่ปี หกสี่ ปรับไปแล้วจำนวนกว่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท
โอ้โหไม่ใช่น้อยแสดงว่าคนก็ขี่ไม่น้อยจริงนะคะเนี่ยค่ะนี่นี่ตอนที่ไปทำข่าวยังเห็น
ยังมากันแบบนี้เลยนะคะนี่คือทางเท้านะคะตรงเขตคลองเตยนะคะ
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องจับตาดูว่าจะมีการดูแลให้ดีขึ้นมากกว่านี้หรือไม่อย่างไรนะคะ
ส่วนความเคลื่อนไหวที่สอนอคลองตันค่ะนายสารสแซ่อึ้งคนที่อยู่ในคลิปนี่แหละค่ะ
มาพบกับพนักงานสอบสวนมาให้ปากคำนะคะนายสาโรจน์บอกว่าวันนั้นเนี่ยเพื่อนกดรับออเดอร์แล้ว
แต่ว่ารถเขาพังก็เลยอาสาจะไปส่งอาหารแทนเพื่อนแล้วตัวเองก็ต้องรีบไปรับน้องสาวด้วย
แล้วมีอยู่ช่วงนึงเนี่ยเขาบอกว่าส่วนตัวมองว่าการขับขึ้นฟุตบาทเป็นเรื่องที่รถมอเตอร์ไซค์ทุกคนเคยทำ
เนี่ยฟังแล้วมันก็แปลกนะ ผิดจะกลายเป็นถูกไปนะคะ ครับ
ยืนยันบอกไม่ได้ทำร้ายผู้หญิงแต่แฟนของคู่กรณีทำท่าจะเข้ามาชกก็เลยหยิบเหล็ก
ไม่ใช่มีดออกมาเพื่อป้องกันตัวไปฟังเขาหน่อยค่ะ
ถามมอไซค์ดีกว่าว่ามอไซค์คันไหนไม่ขึ้นฟุตบาทตรงนั้นมั่งขึ้น ทุกคันมันขึ้นทุกคันเพราะว่าตรงนั้นเป็นช่วงบีบคอขวดรถรถเก๋งอะเขาจะเบียดกันไปเบียดกันมาซึ่งมอไซค์ก็ไปไม่ได้มาเริ่มลักไก่ลักไก่ขึ้นกัน ผมว่าอันนี้คือความจริงเลยผมยอมรับว่าไอ้สองคดีนี้แต่ที่เขาบอกว่าแล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหรอคะ อืมค่ะผมจะเอามีดไปแทงเขา ผมยังไม่เดินหาหน้าเขาเลยทำไมคุณคุณถ่ายคลิปอย่างทีแรกอะ
คุณไม่หาชิ้นทีแรกผมถามแค่เนี้ยเอาความจริงคุยกันดิโลกสวยต้องอยู่ที่หล่อซู
ให้คุณอยู่หรือเปล่า นี่มันไม่โลกสวยนี่โลกแห่งความจริง
เราต้องเอาความจริงมาคุยกันไม่ใช่ว่าคุณพูดเอาโซเชียลมาเล่นผม

คือเรายืนยันว่าเราไม่ได้หยิบมีดจะมาทำร้าย
ผมยังไม่หันหน้าเขาเลยผมจะไปทำผู้หญิงทำไม อะ

มีดไม่มีดเรื่องของพี่กับตำรวจ
แต่มอเตอร์ไซค์ขึ้นทางเท้าไม่ได้
รู้ไหมว่ามอเตอร์ไซค์ขึ้นทางเท้าไม่ได้
ถ้ายังไม่รู้ก็ต้องรู้ซะตั้งแต่วันนี้นะคะ

ก็ต้องรู้ตั้งแต่วันนี้นะคะไอ้ที่เขาขึ้นขึ้นกันอันนั้นไม่ถูกต้องนะคะ
ไอ้ที่มันชนกันตายแล้วมีปัญหากันทะเลาะกันจะเป็นจะตาย
หรือถึงขั้นตายเนี่ยก็เพราะแบบนี้แหละฮะ
เพราะตะกะมันผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว
ล่าสุดนะคะล่าสุดในสารสแซ่อึ้งอายุสี่สิบสองปีคนนี้เนี่ยนะคะ
ก็ไปพบกับตำรวจแล้วแล้ว
ก็ยอมรับว่าพกอาวุธจริงคุณนัทพงศ์
ยอมรับว่าที่บอกว่าไม่ใช่ตอนแรกนะนั่นคืออาวุธจริง
แต่พกเอาไว้เพื่อป้องกันตัวแล้วก็เสียค่าปรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ

ครับเอามาดูที่นคร